คุณผู้ชมคะดูเรื่องของลุงพลหน่อยค่ะคุณผู้ชมคือทนายตั้มเนี่ยลงพื้นที่ไปที่บ้านกกอกแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็เรื่องของการที่จะขึ้นไปภูเหล็กไฟเห็นบอกมีการสับขาหลอกถูกไหมทีนี้เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมย้อนไปดูกันหน่อยเมื่อวานนี้ตอน สิบเอ็ดโมงเนี่ยนะคะทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยก็เดินทางไปถึงที่

เป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬา ถามทนายตั้มว่าทนายตั้มเอานักวิทยาศาสตร์การกีฬามาทำไมอะทนายตั้มบอกว่าจะต้องเอามาคำนวณกล้ามเนื้อของเด็กว่าสามารถที่จะเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเองได้ไหม เพราะมันมีประเด็นอยู่ไงว่าน้องชมพู่เนี่ยเดินขึ้นไปตายบนภูเหล็กไฟเองหรือว่ามีคนพาขึ้นไปตายข้างบน อืม อืมคำตอบนี้ก็ยังตอบไม่ได้นะคำถามเนี้ยนะ อืม อืม ส่วนหมอนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่ได้เดินทางมาด้วยแล้วก็บอกด้วยนะเพราะว่าอันนี้คนก็ถามตกลงเนี่ยทนายตั้มมาอย่างเงี้ยมาที่บ้านกกอกเนี่ย
รับเป็นทนายแล้วใช่ไหมรับทำคดีให้กับลุงพลแล้วใช่ไหม ทนายตั้มบอกว่า ยังไม่ได้ตัดสินใจนะว่าจะรับทำคดีให้ลุงพลหรือเปล่าจนกว่าจะได้ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟตรงจุดที่พบศพ แล้วก็จะคุยกับพยานมีการคุยกับพยานแวดล้อมเพื่อทำให้หลักฐานเนี่ยมันครอบคลุมแล้วทนายตั้มบอกว่าการมาครั้ง

ทีนี้ ทั้งทีมข่าวทั้งเจ้าหน้าที่นะนะคุณทัศนัยรอรอจนบ่ายสามโมงอะ ผู้ใหญ่บ้านก็ยังไม่ได้ติดต่อมาทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยเดินทางไปถามผู้ใหญ่บ้านที่บ้าน ปรากฏว่าสิ่งที่ได้ข้อมูลมาคืออ๋อมีคนขึ้นไปกันเองหมดแล้วเอ้า อย่างนี้นี่ถือว่าบุกรุกนะมีความผิดฐานบุกรุกนะเพราะว่าพื้นที่น่ะเป็นพื้นที่อุทยานนี่ขณะเจ้าหน้าที่มารอแล้วนักข่าวเองก็รออยู่ว่าเออเจ้าหน้าที่จะพาขึ้น
ไปทีนี้ทีมข่าวก็เดินตามเจ้าหน้าที่เนี่ยขึ้นภูเหล็กไฟไปเจอมอเตอร์ไซค่ะเดี๋ยวขอดูมอเตอร์ไซที่จอดทิ้งไว้นะครับจอดทิ้งไว้ตรงทางก่อนจะขึ้นเขานี่คันนี้ระหว่างที่เจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังจะขึ้นภูเหล็กไฟจะไปตรวจสอบก็เจอมอเตอร์ไซคันนี้แล้วระหว่างนั้นเนี่ยน่ะผู้ใหญ่บ้

มาบอกพรานว่าให้พาขึ้นไปหน่อยจุดที่พบศพน้องชมพู่เนี่ย ทีเนี้ยพรานก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดรอตรงท้ายสวนยางหลังจากนั้นเนี่ยนะมีกระบะสี่ประตูสีดำมาจอดแล้วก็มีผู้ชายห้าคนเนี่ยเดินลงมาจากรถทีนี้ก็เลยถามพรานต่อว่าจำได้ไหมห้าคนมีใครบ้าง คือพรานบอกว่าหนึ่งในนั้นน่ครับ อืมะคือลุงพล อืมหนึ่งในนั้นน่ะคือลุงพลแล้วที่เหลืออีกสี่ค

ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะนายพรพิรมอุระแสง
มีคลิปวีดีโอมีภาพถ่ายมีเอกสารอื่นมาร้องทุกข์ลุงพล

ข้อหาที่ว่าก็คือความผิดฐานร่วมกันทำไม้ตามมาตรา สิบเอ็ด
แล้วก็มีไม้ห่วงห้ามยังไม่ได้แปรรูปไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ความผิดฐานร่วมกันทำไม้ตามมาตรา สิบสี่ พรบป่าสงวนแห่งชาติด้วย
ครับอันนี้เป็นความขึ้นหน้าของเมื่อวานใช่ไหม

แต่ว่าวันนี้เองที่บ้านกกอกเองก็มีความเคลื่อนไหวเหมือนกัน
ทนายตั้มเองเขาก็พร้อมกับทีมงานเนี่ยเดินทางไปที่บ้านกกอกนะครับ
ทันทีที่ไปถึงแน่นอนต้องตรวจวัดอุณหภูมิกันก่อน

แล้วก็มีสื่อมวลชนหลายสำนักเลยปักหลักรอตั้งแต่เช้า
เพราะว่าเมื่อวานมีความเคลื่อนไหวตกลงทนายตั้มกับลุงพลแอบไปภูเหล็กไฟจริงหรือเปล่า

เพราะตามที่พานบอกคือเห็นคนที่เป็นลุงพลกับคนอีกคนนึงที่คล้ายทนายตั้มไง ใช่

ต่อเหมือนกันเพราะว่านักข่าวก็ไปรอไปรอนะฮะ
แล้วก็จะร่วมเดินทางขึ้นภูเหล็กไฟตามที่ทนายตั้มได้เคยบอกไปว่า

ว่าชมพู่เดินขึ้นไปเองแล้วไปเสียชีวิต

ทนายตั้มจะรับทำคดีเรื่องนี้ไหม
ถูกต้องนะฮะทนายตั้มชี้แจงกับนักข่าวว่าวันนี้

โดยอ้างว่าอ้าวเมื่อวานเนี่ย
มีกลุ่มคนไม่หวังดีลักลอบขึ้นภูเหล็กไฟไปก่อน

ก็ไม่ใช่ทนายตั้มภูเหล็กไฟงั้นเหรอ
สิครับทำให้เกิดปัญหาในการขออนุญาต

เพราะว่าภูเหล็กไฟมันเป็นพื้นที่ป่าสงวน
การจะขึ้นไปโดยที่ไม่ขออนุญาต

นายตั้มบอกว่าเดี๋ยวจะพาลุงพลเนี่ยเดินทางไปที่ศาลมุกดาหารก่อน
เพื่อยื่นเรื่องต่อสารแทนโดยไม่เปิดเผยว่าไปยื่นเรื่องเรื่องอะไร
นายตั้มบอกไม่ขอตอบว่าจะไปยื่นเรื่องอะไรแต่เป็นเรื่องสิทธิ์ของลุงพลที่สามารถทำได้
หลังจากที่พบข้อมูลบางอย่างแล้วพบว่าลุงพลมีสิทธิ์ทำได้
โดยคาดว่าจะเดินทางไปถึงศาลจังหวัดมุกดาหารเนี่ยตอนนี้ถึงแล้วล่ะ
ตอนเช้าสัมภาษณ์ไปว่าเดี๋ยวจะถึงตอนสิบเอ็ดโมงตอนนี้เกือบบ่ายโมงคงถึงแล้วนะครับ
นะฮะหลังจากเสร็จภารกิจที่ศาลแล้วเดี๋ยวจะให้คำตอบว่าขึ้นภูเหล็กไฟหรือเปล่านะฮะ
ซึ่งประเด็นการขึ้นภูเหล็กไฟทนายตั้มบอกว่าที่ต้องเลื่อนเป็นวันนี้ออกไปเนี่ย
เพราะว่ามีคนพยายามปั่นป่วนหาเรื่องไม่ให้พวกเขาเนี่ยขึ้นไปยังภูเหล็กไฟ นะฮะ อืม
ส่วนจะเป็นกลุ่มบุคคลที่กรุงเทพหรือที่ไหนก็ตามทีเนี่ยตนไม่ขอเอ่ยถึง
แต่หากวันนี้เสร็จภารกิจที่ศาลแล้วจะมีภารกิจกับลุงพลซึ่งก็ไม่ขอเปิดเผยอีกว่าจะไปไหน
นายตั้มยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่ได้รับ ว่าจะทำเรื่องให้กับ ลุงพลหรือเปล่า
หมายความว่ายังไม่รับว่าจะให้ลุงพลนั้นเป็นลูกความของตัวเองหรือเปล่า
เพราะว่าต้องพิสูจน์ทราบในอีกหลายประเด็นที่ยังสงสัยอยู่
ตามที่คุณอริยาอธิบายไปว่าเอาคนไปทดสอบการดงการเดินเดี๋ยวขอหาหลักฐานก่อนนะฮะ
ถ้าหลักฐานมันมั่นใจแล้วมันครบถ้วนแล้วจึงจะพิจารณารับเป็นทนายให้กับลุงพล
ในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ส่วนคดีอื่นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะฮะฟังเสียงทนายตั้มหน่อยครับ ครับก็เป็นกลุ่มเดียวกับที่ครั้งแรกที่ผมจะมาที่นี่นะครับ ที่ตอนนั้นทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง
ของฝ่ายปกครองนะครับก็น่าจะกลุ่มเดียวกันนะครับทีนี้ วันนี้เราเลยก็ต้องเปลี่ยนแผนว่าจะขึ้นจริงๆน่ะผมเนี่ยนัดนัดคำไหนก็คำนั้นนะครับว่าวันนี้เราจะขึ้นตอนเก้าโมงผมก็ ก็จะขึ้นวันนี้เก้าโมงนะครับแต่ว่า
มันเกิดปัญหาขึ้นนะครับจากคนไม่กี่คนมันทำให้ให้แผนเนี่ย ต้องเปลี่ยนไป
ปัญหาจากคนไม่กี่คนเราก็ไม่ทราบว่าคนกลุ่มนั้นเป็นใครนะครับ
สักสิบกว่าคนที่ไปร่วมกันตัดไม้ในเขตป่าสงวนก็คือ
ไม้ต้นนนเสียเนอะที่ลักลอบตัดไปถือว่าผิดเพราะเป็นไม้ห่วงห้ามด้วย
แล้วก็แพ่วถังป่าต่างเพื่อปรับพื้นที่ในการสร้างรูปปั้นพญานาคด้วยนะครับ
เรื่องนี้นี่ต้องตามกันยาวเป็นมหากราบจริงนะคะคุณผู้ชม
ไม่รู้ว่าท้ายที่สุดจะยังไงแต่เนี่ยเดือนกุมภาแล้วไง
เพราะว่าทนายไม่ใช่ทนายสินายอัจฉริยะ
เคยบอกเอาไว้ว่าเดี๋ยววันวาเลนไทน์เนี่ยอาจจะได้รู้เรื่อง

เออจะจบไหมเรื่องนี้รอติดตามกันนะคะ